ได้ข่าวสารเรื่องของข่าวใหญ่จริงก็เป็นข่าวใหญ่ตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ

เพราะว่าการจับตัวผู้ต้องหาต้องเรียกว่าเป็นผู้ต้องหาก่อน
ถึงแม้ว่าตำรวจจะมั่นใจแน่นอนว่านี่แหละคือคนที่ใช่

ก็ตามกันมาอย่างต่อเนื่องท้ายที่สุด
คุณผู้ชมวันนี้เราก็ได้ทราบแล้วนะว่า
ผู้ต้องหาผู้ที่ก่อเหตุนั้นคือใครนะคะ

การศึกษาสูงแต่ทำไมทำแบบนี้
ล่าสุดนะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่า

เกี่ยวกับเรื่องของการจับกลุ่มนายประสิทธิ์

โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้สอบปากคำ ด้วยตัวเองเลย
ก็คือเป็นคนสอบปากคำด้วยตัวเองเลยแล้วก็
ปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองบังคับการปราบปรามควบคุมตัวมาที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวลพบุรี หลังจากที่คุมตัวจับตัวได้ที่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนะคะ
ก็มีการได้คุมตัวมาสอบสวนเบื้องต้น ผู้ต้องหาสารภาพแล้วก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี อืม ค่ะ
สำนึกผิดด้วยกับการกระทำนะคะแต่สิ่งที่หลายคนเนี่ยอยากจะรู้ว่าทำไมทำไมถึงก่อเหตุแบบนี้
ผบตรบอกสั้นว่าตอนนี้นะอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการสืบสวน
ยังไม่สามารถเปิดเผยได้แม้ว่าเราจะได้ยินข่าวคราวมาบอกว่า
ชีวิตเขาอยากจะมีอะไรที่ท้าทายมากขึ้นก็ตามแต่พบตรบอกว่าเดี๋ยวขอ แถลงข่าวอย่างนี้
วันนี้อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ตำรวจยืนยันว่านี่ไม่ใช่การจับแพ้แน่นอน
เพราะว่ามีหลักฐานหลายอย่างมัดตัวได้นะคะ
เมื่อวานนะครับศาลอาญาได้อนุมัติหมายจับนายประสิทธิชัยเขาแก้วนะครับ
ซึ่งเป็นผอโรงเรียน จังหวัดสิงห์บุรีอายุสามสิบเก้าปีนะครับ
หลังจากนั้นเราก็มีการซักถาม สาเหตุต่างๆนะครับซึ่งขณะนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยได้
เพราะกระบวนการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้น
ก็ขอให้พี่น้องประชาชนหรือผู้สื่อข่าวนะครับ ไปเจอไปพบกันที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ขอขอพรุ่งนี้ดีกว่านะครับเบื้องต้นก็ไม่ได้ไม่ได้ให้การปฏิเสธนะครับ
ไม่มีการจับแพะนะครับ มูลเหตุจูงใจ
ผมก็ถามเขาเหมือนกัน ครับอยากทราบเหมือนกัน
เขาบอกไหมครับ เขาบอกไหม เขาบอกแรงจูงใจยังครับผบ. เขาบอกหรือยังคะ
เขาบอกเบื้องต้นนะครับแต่ผมก็บอกท่านไม่ได้

ครับครับ เขาให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ความร่วมมือร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วเขาบอกว่าเขาก็คิดว่าเขาหนีไม่พ้น ครับ
อย่างเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับครอบ
ส่วนพ่อที่เป็นอดีตตำรวจใช่ไหมคะ
ก็ ยังเป็นความลับอยู่นะฮะนะครับ
อยากจะบอกเหมือนกันเขาไม่มีอาการต่อสู้
ครับ มีรายงานจากคนที่รู้จักเขาเขาเคยพูดไป
เลยว่าอยากโดนวิสามัญอยากให้โดนจับนาทีที่จับกุมเขาพูดอย่างนั้นไหมคะ ก็ขอสง

ท่านก็พูดสั้นตอบคำถามนักข่าวกันไปนะคะ
แต่ว่าใครอยากฟังเต็มเดี๋ยววันนี้สักสิบโมงครึ่งนะ
ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงอะไรก็เดี๋ยวรอฟังแถลงข่าวจากพบตรอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คือจุดนี้ที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยเป็นสถานีตำรวจท่องเที่ยว
ถือว่าเป็นศูนย์กลางบัญชาการขี้คลายคดี
เพราะฉะนั้นเอะอะนักข่าวนักข่าวชาวบ้านอะไรก็จะมาที่นี่แหละ
เพื่อที่จะมาติดตามความคืบหน้า
แล้วดูคน เกาะรั้วติดตามอย่างใกล้ชิด ชาวบ้านดิมากันเพียบเลย

ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปถามชาวบ้านด้วย
ที่เขามาปักรอปักหลักรอดูสถานการณ์นี่นะ
เขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยดีใจที่จับตัวคนร้ายได้

เพราะว่ารู้สึกว่าจะได้ใช้ชีวิตตามปกติแล้วอะค่ะ
ดีใจครับผมตั้งแต่เช้าผมมาเฝ้าอยู่นี่เลยครับ
ผมไม่ได้ไปไหนเลยยังไม่ได้ทานข้าวกันเลยครับ

ขอบคุณนะครับที่ ทำครั้งนี้สำเร็จนะครับ
ประชาชนได้สบายใจกันนะครับ

เพราะว่าติดตามข่าวมาตั้งแต่เริ่มที่เกิดเหตุนะฮะ
ถ้าเป็นตั้งแต่อยู่ในเกิดเหตุนะคง

อย่างน้อยก็อยากจะขับรถตามไปจี้มันเลยแหละ
แต่นี่พอพอได้ตัวจริงเนี่ยก็
อยากจะอยากถามเขา ว่าเขาเนี่ย คิดอย่างไร
ทำไมเขาตัดอนาคตตัวเองอย่างนี้
ถึงทำกับคนได้ถึงสามคน
คือข่าวนี้มันเป็นข่าวที่ได้รับความสนใจจากคนทั่วประเทศ
จริงแต่การติดตามข่าวนี้คุณผู้ชมครับ
สิ่งหนึ่งที่ทำให้เรานั้นได้ประโยชน์จากข่าวนี้
ก็คือกระบวนการในการสืบสวน สอบสวนของทางตำรวจ ค่ะ

ที่จะออกหมายจับนั่นเองอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับ
วิธีการในการแกะรอยคนร้ายของทางตำรวจเขาทำกันยังไงฮะ
คือทางตำรวจนะครับอย่างแรกเลยเขามุ่งไปที่เรื่องของพฤติกรรมก่อน
อืมดูเลยครับดูจากภาพในกล้องวงจรปิดว่าพฤติกรรมของคนร้าย
เป็นคนแบบไหน คือแต่งตัวเนี่ย จะบอกว่าดูดีก็ไม่ใช่
แต่หมายถึงว่าแต่งตัวเนี่ยดูการแต่งตัวแล้วเสื้อผ้าหน้าผม
เรื่องของอาวุธที่ใช้ต้องเป็นคนมีเงิน ค่ะรองเท้าด้วย
รองเท้าด้วยสำคัญมากเป็นคนมีรสนิยมแล้วก็ในการใช้ปืน
แพงนะแล้วติดท่อเก็บเสียงอันนี้ต้องเฉพาะกลุ่มจริง
แล้วต้องมีเงินซื้ออันนี้เป็นอย่างแรกที่ตำรวจเขาตั้งข้อสังเกตกันเอาไว้นะครับ
แน่นอนมันต้องไม่ใช่โจรที่ติดยาเสพติดหรือติดการพนันทั่วไป
แล้วมาจี้ชิงทอง ต่อมาครับทีมสืบสวนลงพื้นที่หาหลักฐานแกะรอยเพิ่มเติม ค่ะ
กระทั่งหนึ่งสัปดาห์ก่อนการจับกลุ่มมีหลักฐานหลายอย่างที่มันชัดเจน
อย่างที่ผมบอกไปเรื่องของปืนอาวุธปืนเนี่ยชัดเจนมาก
ตรวจสอบใบทะเบียนปืนที่ระบุชื่อผู้ซื้อเป็นเจ้าของเนี่ย
ในจังหวัดลบบุรีมีผู้ครอบครองจำนวนสองร้อยหกสิบเจ็ดคน
ยังถือว่าเยอะอยู่แล้วก็พบรายชื่อของพ่อของคนร้าย
ก็คือนายประสิทธิชัยเนี่ยเป็นตำรวจนอกราชการ
มีรายชื่อเป็นผู้ครอบครองปืนชนิดดังกล่าว ประกอบกับทีมสืบสวนได้เจาะกลุ่มนักนิยมที่เล่นปืน
แล้วคนร้ายเนี่ยใช้อาวุธปืนรุ่นที่มีราคาแพงนั่นแสดงว่าคนร้ายจะต้องเป็นคนที่ชอบเล่นปืนมาก
และมีการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีเอาง่ายง่ายกลุ่มคนชอบเล่นปืน ค่ะ
มันจะมีไม่เยอะเท่าไหร่หรอก ใช่ทีนี้คนแวดล้อมก็บอกด้วยเหมือนกันว่า
พอก๊อฟเนี่ยก็เป็นคนชอบเล่นปืนเหมือนกันเคยพกปืนเก็บเสียงเนี่ยไปยิงนกแถวโรงเรียนด้วย
เป็นครูสอนยิงปืนมาด้วย อืม ไอ้ท่อเก็บเสียงไซเลนเซอร์นี่สำคัญ
เพราะคนชอบเล่นปืนมันจะมีความชอบที่แตกต่างกันออกไปแต่น่าจะเป็นที่ว่าผอ.ก๊อฟคนนี้
เขามีท่อเก็บเสียงแล้วเขาใช้มันได้อย่างชำนาญ ก็เลยลงลึกรายละเอียดเรื่องนี้ลงไป ค่ะ
จากนั้นตำรวจก็ไปดูเรื่องการซื้อขายปืนแล้วก็ท่อเก็บเสียงในพื้นที่จังหวัดลบบุรี
ก็พบว่าแหล่งซื้อขายเป็นอย่างไรคือแหล่งซื้อขายที่ตำรวจเข้าไปติดตามนะครับ
ตามข้อมูลเนี่ยไปถึงโรงงานที่ลักลอบผลิตท่อเก็บเสียงจนได้ข้อมูลผู้สั่งกล่องเก็บเสียงจากโรงงานผลิตในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร
ซื้อมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองพอรู้ต้นตอ
รู้จำนวนคนที่ซื้อไอ้ท่อเก็บเสียงหรือว่าไซเลนเซอร์เนี่ยมันทำให้ ขชับ จำนวนคน
แล้วก็ผู้ต้องสงสัยลงไปได้เยอะเลยครับ แล้วในจังหวัดลพบุรีอย่างที่ผมบอกไปมีไม่กี่คนหรอกครับ ค่ะ
ที่จะซื้อท่อเก็บเสียงมาใช้กับปืนตัวซีแซดตัวนี้ จึงทำให้ตำรวจพุ่งเป้าหมายแล้วก็พุ่งขยายผลให้ตรงจุด ค่ะ
แล้วก็ทำการสอบปากคำพยานแวดล้อมด้วยนะจนทำให้รู้ว่านายประสิทธิชัยเนี่ย
เป็นคนสั่งซื้อท่อเก็บเสียงจากแหล่งขาย ซึ่งนับเป็นการแกะรอยคนร้ายจากอาวุธปืนที่ใช้เป็นหลักฐานสำคัญในการปิดคดีนี้ ค่ะ ค่ะ
แล้วตำรวจก็ไปพบชื่อของพ่อนายประสิทธิชัยเป็นผู้ครอบครองปืนชนิดดังกล่าวประกอบกับหลักฐานอื่นที่เชื่อมโยงกัน
ทำให้เชื่อว่าคนคนนี้แหละ ที่ทางตำรวจนั้นต้องจับตามองให้ดีแล้วตอนที่จะเข้าไปจับกลุ่มนั้น
ทางตำรวจเนี่ยพอได้หลักฐานที่ครบแล้ว ก็ไปขอ ขอทางศาลอาญาออกหมายจับ
กระทั่งศาลได้อนุมัติออกหมายจับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
หลังจากออกหมายจับนะครับชุดปฏิบัติการพิเศษฮนุมานครับ
อยู่พักใหญ่เลยนะ ตั้งแต่ที่บ้านพักในพื้นที่ลบบุรี
เพราะเขาจะพักอยู่ที่รบบุรีแต่ว่าไปทำงานที่สิงห์บุรี
คือดูตลอดว่าในการเดินทางเนี่ยไปยังไงใช้เส้นทางไหนใน การไปสอนหนังสือที่โรงเรียนในจังหวัดสิงห์บุรี ค่ะ
จากนั้นนะครับในช่วงเช้าของเมื่อวานเนี่ยแหละครับก็ชุดปฏิบัติการพร้อมยุทโธปกรณ์ครบมือนะครับ
ทะเบียนกไก่นสี่เก้าสามกรุงเทพมหานครออกมาจากบ้านพัก
ไปจนถึงช่วงทางหลวงสายสามหนึ่งหนึ่งตำบลท่าวุ้งอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี
เรามี ภาพจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการไล่ล่าคนร้ายให้คุณผู้ชมได้ดูด้วย
เจอแบบนี้เข้าไปไม่ทันตั้งตัวเขาเลยไม่มีท่าทีในการขัดขืนหรือต่อสู้
อย่างที่ผมบอกตำรวจเชื่อว่าเขาเองไม่ทันระวังตัว
แล้วในรถ พบกับ กระสุนปืนขนาดเก้ามมซึ่งมันเป็นขนาดเดียวกันกับที่ใช้ก่อเหตุ

ใช่ครับตกอยู่ในรถ ตำรวจเนี่ยก็เลยยึดเอาไว้เป็นหลักฐานและควบคุมตัว
ไปยังสถานีตำรวจท่องเที่ยวลพบุรีต่อไป
สำหรับกระสุนปืนขนาดเก้ามมที่ตำรวจพบในรถนะครับอย่างที่ผมบอกมันเป็นขนาดเดียวกัน
แล้วก็จะใช้ในการ ตรวจสอบแล้วก็พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบอย่างละเอียด
เพื่อให้นำไปใช้ในการประกอบในสำนวนคดีต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของของกลาง ทองเนี่ยก็เป็น เรื่องที่ถูกสับขาหลอกเหมือนกันนะอืม
คือมันเป็นหลักฐานสำคัญ ใช่แล้วคือล่าสุดเนี่ยเจอทองแล้วนะคะว่าอยู่ที่ไหน
แต่ว่าก่อนหน้านี้คือเมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากที่ตำรวจจับกลุ่มตัวในก๊อฟไป
เขาก็ให้การกับตำรวจบอกว่าทองที่เขาขโมยมาเนี่ย
เขาเอาไปโยนทิ้งในแม่น้ำเจ้าพระยาเรียบร้อยแล้ว

ก็ทำให้ทางผบตรเนี่ยเขาได้นำกำลัง
ลงดำน้ำค้นหาค้นหากันตลอดทั้งวันของเมื่อวานนี้เลยครับ

สุดท้ายในก๊อฟก็ยอมรับสารภาพพลิกลิ้นเลยบอกว่า
ทองเนี่ยไม่ได้เอาไปโยนทิ้งน้ำ
แต่ว่าเอาไปซ่อนไว้ที่บ้านของพ่อกับแม่นั่นเอง

แล้วก็พบของกลางซึ่งเป็นทองทั้งหมดสามสิบเอ็ดเส้นด้วยกันค่ะ

ลองดูนะ บันไดมานี่มานี่ บันไดมาเลย เบาๆ ถ่ายรูปไว้ก่อน เอาชี้ชี้ก่อนชี้ก่อนชี้ก่อน เดี๋ยวชี้ ดูแล

เขาชี้ มือไหนมือไหนอะ จบ ไม่มี

มีอะไรเนาะ พี่ขึ้นเลยครับไม่ต้องไม่ต้องอะไรเลยครับพี่มันมาถึงขั้นนี้ไม่ต้องดูแล้วครับ ตรงไหน เต็มที่แล้วเราไม่

ตรงไหนตรงไหนตรงไหน ตรงนี้นะตรงนี้นะนั่นแหละครับล้วงเข้าไปเลยครับพี่ดึงหญ้าออก ก็น่าจะเขี่ยได้อยู่นะ โอ้โหเอาไม้เขี่ยเลย ไม่หลังเอาไม้
เอาวางลง เอากระดาษ
ไม่ขยับบันไดออกมา ไปไม่

ไฟไฟไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีไฟสองไหม เอาไฟส่องหน่อยไฟส่องหน่อย
วางเลยวางวาง
บรรจุอยู่ในถุงเท้าสีดำนะครับ

ภายในนะครับ มีสร้อยทอง

ทองทั้งหมดสามสิบเอ็ดเส้น

เขาเข้าไปค้นที่โรงรถในบ้านของพ่อแม่ในกอล์ฟเลย

ทองที่เป็นของกลางเนี่ยทั้งหมดเอามาเรียงกันแบบนี้

ถุงเท้าสีดำแล้วมัดด้วยหนังยางเอาไว้ก่อน
แล้วก็ไปซ่อนไว้ในโครงเหล็กในคานหลังคาของโรงรถอีกทีหนึ่ง
แล้วก็มีการปิดด้วยเศษฟางซึ่ง
พลางเอาไว้ด้านนอกอีกชั้นหนึ่งจุดนี้นะคะ
ทางตำรวจเนี่ยได้ให้พ่อกับแม่ของนายกอล์ฟมายืน
ดูด้วยนะคุณผู้ชมขณะที่กำลังนำทองออกมา ครับ
แล้วก็นำตัวในก๊อฟมาชี้ยืนยันของกลางทั้งหมดที่พบด้วยคือตอน
แรกเนี่ยนะในกอล์ฟผู้ต้องหาเนี่ยเขาอ้างกับตำรวจบอกว่า
นำทองรูปภัณฑ์ทั้งหมดที่ชิงทอง
มาได้เนี่ยไปโยนทิ้งที่บริเวณ
สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้
กับวัดสังฆราชาวาสอยู่ที่ตำบล

เนี่ยค่ะเขาอ้างแบบนี้เขาขี่รถข้าม
สะพานไป แล้วก็โยนทองลงไปอืม
จากสะพานนี่แหละทำให้ทองทั้งหมดเนี่ยหล่น
อยู่ใต้แม่น้ำหมดแล้ว นี่แหละชี้จุดตรงนี้ อ่า
แล้วก็มาชี้จุดจริงๆด้วยนะ ทาง ครับ
ผบตรพลตำรวจเอก
จากทิพย์ชัยจินดาก็เลยระดมทีมเจ้า
หน้าที่ค่ะค้นหาชุดใหญ่เลยทั้งเจ้าหน้าที่ชุดคอม
มานโดตำรวจน้ำจากจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็ชุดค้นหาใต้น้ำระดมกำลัง
กันค้นหาตั้งแต่ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะ
ลับผลัดเปลี่ยนกันงมค้นหาต่อเนื่องสิบ
ชั่วโมงด้วยกัน คือต้องบอกแบบนี้นะ

ก็ไม่ได้ปักใจเชื่อเต็มที่แต่มันคือ
น้าที่ของเขาเ มื่อผู้ต้องหาบอกแบบไหน ค่ะ
ว่าไปทิ้งทำอะไรไว้ตรงไหนต้องลงไปตรวจสอบ
แล้วพอหาไม่เจอเนี่ยพอมันงมอยู่นาน

แล้วเขาบอกว่าด้านล่างมันเป็นทรายด้วย

ดำน้ำที่งมลงไปก็ต้องเอามือควานถูกไหม
ยังไงก็หาเจอถ้าทำ อย่างนั้นจริงๆแต่ ถูกต้องอ่า

ไร้วี่แววเลยต่อมาช่วงค่ำหยุด
ค่ะหยุดทำการค้นหาเลยเนื่องจากว่าใน
กอล์ฟผู้ต้องหาพลิกลิ้นน่ะ เขาให้การ อืม
ยอมรับกับตำรวจกองปราบบอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้นำ
ทองไปโยนทิ้งจากสะพานนะ แต่ว่า เอาทองของ อืม
กลางเนี้ยไปซุกซ่อนไว้ในบริเวณหลังคาโรง
รถที่บ้านพ่อกับแม่ของตัวเอง อย่างที่ตำรวจกอง ครับ
ปราบไปเจอมาเนี่ยค่ะจริงๆแล้วนะ
คุณผู้ชมที่บ้านพ่อกับแม่ของนายก๊อฟผู้ต้อง
หาอยู่ภายในซอยร่วมสุขอำเภอเมืองจังหวัด
บุรีเนี่ยนะคะคือตอนเช้าตำรวจชุดเก็บหลักฐาน
ได้ไปมาแล้วรอบหนึ่ง ก็คือนำกำลังมาค้น ครับ
หากันอย่างละเอียดแล้วรอบหนึ่ง ก็ได้ปืน อืม
ค่ะปืนซึ่งน่าจะเป็นปืนที่ใช้ก่อเหตุนั่น
แหละ แล้วก็มีหลักฐานอื่นๆด้วยคุณผู้ชมเห็นไหมด้าน
ล่างที่วงไว้นี่คือปืนนะ เจอปืนรวมถึงหลัก ครับ

แล้วแหละก็เก็บรวบรวมกันไปแต่ตำรวจเองก็ยัง
ไม่รู้ไงว่าของกลางอะถูกซ่อนเอาไว้เรียก
ว่าใต้จมูกเลยอะ แหมอยู่บน อืม
คานเหล็กหลังคาโรงรถนะคะ
ส่วนรถนะคะรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู
สามสองแปดทะเบียนกไก่ต่อเต่าแปดหกสี่ศูนย์ของผู้ต้องหาของนายกอ
รวมไปถึงรถที่ใช้ก่อเหตุรถจักรยานยนต์
ฟีโน่สีขาวแดงคันนี้นี่ ซึ่งเป็นรถของ อืม
พ่อตาของในกอล์ฟอีกที เพราะว่าใน ครับ

ก่อเหตุเขาอ้างว่ายืมเพราะบอกพ่อตาว่า
จะใช้ไปทำธุระไป ซื้อของอืม